สนับสนุนโดย เอเนออส สุดยอดน้ำมันเครื่องจากบริษัทน้ำมันอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น
สวัสดีค่ะ

มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมในช่วง เวลาดีๆแบบนี้ ใช่
โอ้โหโดยเฉพาะเรื่องของของกินวันนี้
เรามีมาจัดแน่นจัดเต็มเสิร์ฟคุณผู้ชมถึงหน้าจอเลยทีเดียวนะ
นี่ก็เกือบจะเย็นแล้วหลายคนอาจจะเริ่มหิวข้าวกันแล้ว

มีหลายเมนูมานำเสนอแล้วก็ที่สำคัญนะวันนี้อยากจะถามคุณผู้ชมด้วยเหมือนกัน
ให้นำเสนอเราหน่อยบอกเราหน่อยแล้วกันว่า
ในช่วงเย็นแบบนี้คุณผู้ชมมีไอเดียจะทำกับข้าวอะไรทานกันดีในช่วงเย็น วันนี้ ค่ะ

จะออกไปทานอะไรแนะนำเมนูอาหารเย็นสำหรับวันนี้ให้เราหน่อยนะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าบางคนคิดเมนูไม่ออกเราก็มีหลากหลายเมนูที่อยากจะนำเสนอคุณผู้ชมเหมือนกัน

แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่รู้จะทานอะไรมีอีกหนึ่งเมนูที่เย็นมาฝาก

ก็ขึ้นเหนือไปกินไงมันก็เลยเย็นเพราะตอนนี้ภาคเหนืออากาศเย็น

แต่โจ๊กเนี่ยอาจจะร้อนนิดหนึ่งนะคะ
ไปพิสูจน์ความอร่อยกันเลยกับร้านโจ๊กสงขลา

เอ้าก็ร้านนี้เขาเปิดอยู่ที่จังหวัดพยาว

ถูกต้องแหมไม่ต้องงงกันไปคือคุณพี่สมพงศ์เจ้าของร้าน
เป็นคนสงขลาแต่กำเนิดนั่นเองนะคะ
แต่ว่ามาเปิดร้านอยู่ที่จังหวัดพยาว
โดยพี่สมพงศ์เจ้าของร้านเนี่ยเขาผันตัว
จากพนักงานบริษัทมาเปิดร้านขายโจ๊ก
ซึ่งเดิมทีเนี่ยเขาก็มีฝีมือในเรื่องของการทำอาหารเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนั่นเองนะ
สำหรับสูตรเด็ดที่มัดใจพี่น้องชาวพยาวแบบอยู่หมัด
นั่นก็คือโจ๊กที่ใช้ข้าวหอมมะลิของจังหวัดพยาว

เพราะว่าเขาบอกว่ามันจะทำให้มีกลิ่นหอมกว่าปกติ
ซึ่งข้าวในจังหวัดพยาวเป็นข้าวที่มีคุณภาพแล้วก็ได้รับรางวัลมาแล้วมากมาย
ซึ่งที่ร้านเนี่ยนะคะก็จะทำโจ๊กแบบไม่เละ
พอเห็นเม็ดข้าวนิดนึงให้ได้เคี้ยวนิดนึง
แบบนั้นแบบนั้น คล้ายกับข้าวกึ่งโจ๊กประมาณนั้นไม่ได้เละละเอียดนะคะ
แล้วก็เครื่องปรุงต่างเนี่ยก็จะทำเองแบบสดทั้งหมดเลย
ส่วนหมูบดนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญแล้วก็นี่ไส้หมู ว้าว
โอ้โหบางคนชอบทานมากโจ๊กแบบทรงเครื่องไข่เยี่ยวม้าก็มี ครับ
มาพูดถึงหมูบดที่เป็นไฮไลท์หลักของร้านนี้กันเลยดีกว่าหมูบดเนี่ยเขาจะหมักด้วยซอสที่เป็นสูตรเฉพาะของทางร้าน อ๋อ
เห็นแบบนี้นะคุณชนะคุณผู้ชมต่อวันเนี่ยมีลูกค้าเข้าร้านไม่ต่ำกว่าสองร้อยคนเลยนะคะคุณ
เยอะนะ สองร้อยคนต่อวันคุณคิดเอาอะโอ้โหรายได้ดีเลยทีเดียวนะคะ
และทั้งหมดก็ชมเป็นเสียงเดียวกันว่าลำแต่แต่เจ้า ใช่ อร่อยมาก
สำหรับใครที่อยากจะไปลองลิ้มชิมรสนะคะสามารถไปทานกันได้ที่ร้านโจ๊กสงขลา
แต่ว่าอย่าไปสงขลานะเพราะว่าเขาอยู่เยื้องกับโรงเรียนอนุบาลพยาว
อำเภอเมืองจังหวัดพยาวเปิดขายสองช่วงเวลาด้วยกันนะคะ
ช่วงเช้าก็คือหกโมงถึงสิบโมงเช้าและช่วงเย็นแบบนี้นะคะ
หกโมงเย็นหกโมงครึ่งถึงสองทุ่มครึ่ง เห็นไหม ใช่ อ๋อ สองช่วงเวลา
หกโมงครึ่งถึงสองทุ่มครึ่งเราก็ไปทานโจ๊กกันได้นะ
สำหรับใครที่คิดเมนูแบบเย็นนี้ไม่ออกว่าจะกินอะไรดี
ก็ไปทานกันได้ เบาอะไรอย่างนี้อากาศเย็น
โจ๊กร้อนร้อนอุ้ยฟินจุงเบย นี่โจ๊กสงขลาขายที่พะเยา ค่ะ
เดี๋ยวพาลงใต้เลยดีกว่า เอาลงใต้แล้วคนขายเป็นคนเหนือไหม
คนขายไม่ใช่คนเหนือเป็นคนในพื้นที่เหมือนกันแต่ว่าอยู่ที่จังหวัดสุราธานี
ไปทานก๋วยจั๊บ โอ้โหก๋วยจั๊บที่นี่ที่สุราธานีบอกเลยว่าขึ้นชื่อมาก ก๋วยจั๊บ
เป็นร้านในตำนานเลยนะ ขายมานานไงน้องใบตอง ก๋วยจั๊บในตำนาน ค่ะ
ขายมานานกว่าหกสิบปีอะครับ ถูกต้องครับ โอ้แปลว่าอร่อยจริง
เป็นของคุณอำนวยครับเจ้าของร้านเขาสืบทอดสูตรโบราณมาจากรุ่นคุณปู่
คุณย่าคุณตาคุณยาย ขายกันมาหลายรุ่นนะครับ
มานานอย่างที่บอกหกสิบกว่าปีแล้วอะ
จนตอนนี้นะมีถึงสามสาขานะครับสาขาแรกเนี่ยไปชิมกันได้
ขายอยู่ที่หลังตลาดสดส่วนสาขาสองอันนี้เป็นน้องสาวของคุณอำนวยเนี่ย
เปิดร้านขายอยู่ที่ถนนฉลกรัฐและร้านที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็น
สาขาที่สามแล้ว อยู่ที่ถนนวัดโพครับ
ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ในจังหวัดสุราธานีนี่แหละคุณอำนวยเจ้าของร้านเผยเคล็ดลับว่า
สิ่งสำคัญที่สุดของก๋วยจั๊บโบราณที่ร้านเนี่ยที่ทำให้เป็นตำนานแห่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยนะครับ
ก็คือวัตถุดิบที่สดและสะอาด เครื่องในทุกส่วนต้องนำมาล้างให้สะอาดก่อนนะครับค่ะ
ถ้าไม่สะอาดเอามาทำไม่ได้มันจะมีกลิ่นคาว ใช่
อีกหนึ่งสิ่งที่ลูกค้าติดอกติดใจก็คือน้ำซุปที่มันหอมเครื่องเทศแล้วก็มีรสชาติที่หวาน
สุดยอดมันไม่ได้หวานแบบหวานน้ำตาล แต่มัน อ่า หวานหอม
หวานหอมน้ำซุปกระดูกที่เขาต้มแล้วก็เคี่ยวมาอย่างนาน โอ้โห แล้วเครื่องเทศที่ สุดยอดค่ะนะ น้ำลายไหลเลย
และอีกอย่างหนึ่งเธอบอกว่าเป็นพระเอกของชามเลยนะ ก็คือ
เส้นก๋วยจั๊บ ใช่บางร้านเนี่ยเส้นจะเละ ร้านนี้ไม่มีเละบอกเลยต้องเคี้ยวถึงจะเละ
อ่าต้องเคี้ยวค่ะกลืนเลยไม่ได้ นี่มันจะหนึบๆมันไม่เละรสสัมผัสมันดี
คือเขาสั่งตรงมาเลยจากมหาชัยเพราะว่าเส้นที่นั่นมันม้วนกลม
แล้วก็มีขนาดเล็กเวลาทานมันจะเหนียวนุ่มอย่างที่บอกไม่เละ
แล้วก็น้ำต่างๆโอ้ยอร่อยนะสมุนไพร แก้วไม่กี่บาทเองโอ้โหถูกด้วยนะครับ อืม
ไปอร่อยกันได้นะครับกับก๋วยจั๊บวีนัสทั้งสามสาขานะครับ
จังหวัดสุราธานีเปิดขายทุกวันตั้งแต่เวลาเก้าโมงเช้าไปจนถึงห้าโมงเย็น
ถ้าไปไม่ถูกโทรไปสอบถามครับ
โอ้ คือก๋วยจั๊บเนี่ยนะเคล็ดลับความอร่อย
ก็คือเครื่องในมันต้องสดสะอาดแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวด้วยนะคะ
ตอนนี้ขายมาสามสาขาแปลว่าต้องถูกอกถูกใจถูกปาก

ใช่เพราะว่าก๋วยจับนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศาสตร์
การกินของอาหารของคนจีนเขา
ใช่นี่ก็น่าจะได้ไอเดียหลายเมนูแล้วนะสำหรับอาหารเย็นวันนี้
เอาล่ะแต่ถ้าใครนะยังนึกไม่ออกคุณใบตองคุณชนะ
พาไปกินอะไรดีผมแนะนำแล้วกัน
ถ้าอยากได้บรรยากาศดีอากาศแบบว่าสดชื่น
สดชื่นไปเขาใหญ่เลยที่โคราชจังหวัดนครราชศรีมา

ถูกต้องถูกต้องเพราะว่าที่นั่นนะครับ
อากาศดีแล้วไปกินอาหารร้านนี้รับรองจะติดใจ
ติดตามเลยในช่วงของตลอดกิน
เอาละครับคุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมมาที่นี่นะครับ
แล้วก็ความหนาวที่เขาใหญ่ท่านมาที่นี่แล้ว
เกิดอาการหิวก่อนขึ้นเขาใหญ่แล้วแล้วก็
ผมแนะนำให้มาฝากท้องที่ร้านนี้นะ
อ้าวมาพร้อมกับรถคู่ใจคันนี้
ไปติดตามความอร่อยของร้านยุ้งข้าวกันเลย

เอาละเดินเข้ามาถึงในร้านแล้ว

ที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญหรือว่า เอ แบค ค่ะ ครับ
อืมจากนั้นก็ย้ายมาที่นี่นะครับ
ในแนวคิดไอเดียของร้านเราเนี่ยมันตั้งใจจะตกแต่งให้มาเป็นแบบไหนฮะ
คอนเซปต์ของร้านเราอะค่ะ ก็คือจะเน้นการใช้วัสดุจากธรรมชาติ
เพื่อให้ร้านเนี่ยกลมกลืนไปกับความเป็นเขาใหญ่ค่ะ

มาคุยถึงแต่ละเมนูกันดีกว่าวันนี้วางเรียงรายอยู่แล้ว
มี สี่ เมนูหลักๆในวันนี้นะครับ ช่วยแนะนำหน่อยฮะ
ได้ค่ะ เริ่มจากเมนูแรกที่เป็น เมนูบนกระดาน ครับ
เมนูแนะนำวันนี้เป็นหอยเชลล์ผัดพริกไทยดำค่ะ
ความพิเศษของเมนูนี้ก็คือเริ่มจากหอยเชลล์เนี่ย
เราจะคัดไซส์เฉพาะไซส์ที่มันได้มาตรฐาน ครับ
แล้วก็เป็นหอยเชลสด รวมถึงพริกไทยดำอะค่ะอืม
แล้วก็มีการนำมาจากสิชล

ทางตอนใต้มันเป็นพริกไทยดำที่ให้ความหอมให้กลิ่น
แล้วก็ให้สีที่ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ
ขนาดนั่งอยู่ตรงนี้ยังได้กลิ่นพริกไทยดำเลยนะฮะ

อันนี้เป็นปลาทรายทอดขมิ้นค่ะ

ใช่ ความอร่อยก็คือจะขึ้นอยู่กับตรงตัวขมิ้น กระเทียมที่มันทอดกรอบครับ
แล้วก็ตัวปลาที่ทานได้ทั้งตัวค่ะ

อันนี้เป็นยำหัวปลีกล้วยค่ะกับกุ้งแชบ๊วย
อันนี้ก็คือจะเน้นเรื่องของกะทิสดค่ะที่ มีความหอมหวานมันในตัว อืม

ส่วนเมนูนี้โอ้โหกลิ่นมันแรงมากเลยนะ
ค่ะ หอมด้วยอันนี้คือเมนูอะไรครับ
อันนี้เป็นแกงปลาอินทรีใบยี่หร่าค่ะใบ
ยี่หร่าเนี่ยมันเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าใบลา มันจะให้กลิ่นที่พิเศษกว่าค่ะ
ครับ แล้วก็มันจะเข้ากันได้ดีกับรสชาติของตัวน้ำแกงหรือว่าเครื่องแกงที่เราทำเองค่ะ อืม
อร่อยมากๆเลย โอ้ปลาทราย มันกินได้ทั้งตัวอร่อยมากๆแล้วมันได้กลิ่นของขมิ้นด้วยนะ
เมนูเพื่อสุขภาพอย่างแท้จริงยำหยวกกล้วยสุดยอดเลยนะ
แนะนำให้มาทานกันปลาอินซีใบยี่หราสุดยอดรสชาติความอร่อยเข้มข้นมากๆเลยครับ
โอ้โหอร่อยทุกเมนูเลยนะเอาล่ะ เชื่อเหลือเกิน
คุณผู้ชมดูแล้วน้ำลายสออยากจะมาทานที่นี่แล้ว
ช่วยบอกหน่อยครับว่าจุดสังเกตของร้านในการเดินทางมาที่นี่เนี่ยมันอยู่ตรงไหนยังไงเอ่ย
ไม่ยากเลยค่ะลานยุงเข้าเขาใหญ่ตั้งอยู่ติดกับถนนใหญ่ถนนธนรัตน์นะคะ
อยู่ประมาณกิโลเมตรที่สี่ค่ะ ทางมาก็มาจากกรุงเทพแล้วก็อยู่ทางร้านอยู่ซ้ายมือค่ะ
ครับนี่แหละครับความอร่อยของที่นี่แนะนำให้คุณผู้ชมมาทานกันนะครับ
ยุงข้าวเปิดที่นี่มานานแล้วแล้วก็เป็นตำนานความอร่อยของที่นี่
มาทานอาหารที่นี่ก่อนที่ขึ้นไปเที่ยวที่เขาใหญ่กับบรรยากาศของช่วงไฮซีซั่นหน้าหนาวแบบนี้
สุดยอดเลยครับ ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณคุณอุ้ยมากเลยนะครับ

เอาล่ะสัปดาห์หน้าตลอดกินทั่วถิ่นไทยเลยนะ
จะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนไปพร้อมกับรถคู่ใจของผม
Isuzu D-Max Pickup ดีสุดๆ ติดตามกันให้ได้ครับ
โหกลับมานี่ใหญ่จริงคุณ

พุงคุณนี่แหละ
ไม่ใช่เขาใหญ่อย่างเดียวพุงคุณเนี่ยใหญ่มากเลย

อย่างที่ผมบอกนะครับหน้าหนาวแบบนี้ส่วนใหญ่เขาก็ไปเที่ยวที่เขาใหญ่กันเยอะ
เขากันเยอะเขาใหญ่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะ
นครราชศรีมาใกล้กรุงเทพด้วย

ทานอาหารเสร็จแล้วขึ้นไปเที่ยวเขาใหญ่

ช่วงหน้าไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดเลยนะคะ
จะพาไปดูงานวิวาสุดเก๋

ไปพักที่ไหนไปพักที่นี่ครับโรงแรมรถไฟ

ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ว่านอนที่ไหนอะไรยังไงทำไมถึงชื่อโรงแรมรถไฟ